มาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยช่วงนี้หน้าร้อน
หลายคนก็อาจจะใช้วิธีคลายร้อนต่างกันไปนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของอากาศร้อนเหมือนกัน

คุณผู้ชมคงเคยดูข่าวนะคะว่าก็มีผู้เสียชีวิตจากการที่จอดรถ
แล้วก็สตาร์ทรถเอาไว้แล้วก็นอนเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอาการของชายคนหนึ่งที่มึนเมา
แล้วก็นอนหลับอยู่ในรถพร้อมกับลูกชายยังเด็กอยู่เลยนะคะ
คือมีคนไปเห็นแล้วก็เห็นว่าสองคนนี้จอดรถกลางแดดหลายชั่วโมงแล้ว ครับ
ทำไมมาจอดตรงนี้

ก็คงเพลียด้วยแหละเพราะว่าจอดกลางแดดด้วย

แดดเที่ยงอะคุณ คนเห็นทั้งกู่ภัยทั้งชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้น ครับเปรี้ยงเลยอะ
เขาก็มาส่องดูว่ายังปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่านะคะ

ทพสฤษีสามสี่สองสาม กรุงเทพ
จอดอยู่บริเวณถนนในหมู่บ้านร้างตะมนต์บางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เหล่านั้นก็เกรงว่าทั้งคู่จะหมดสติหรือเสียชีวิต
ก็เลยประสานกู้ภัยประสานตำรวจภูทรบางประกงมาตรวจสอบ

คือพอไปถึงก็เห็นว่ารถคันนี้ยังติดเครื่องเอาไว้นะ
แต่ก็ลดกระจกฝั่งคนคนนั่งลงนิดหน่อยลงเล็กน้อยเนี่ยนะคะส่วนประตูรถไม่ได้ล็อก

ไปคุยไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ผมเดินมาดูรอบแล้วพี่แล้วผมก็กลับไปโทรแจ้งตำรวจ เฮ้ยเด็กเด็กเด็กอยู่ เฮ้ยเด็กยังหายใจอยู่
มีใครไม่มีคนขับ มีคนขับ เมา เด็กยังหายใจอยู่นี่ มีนอนอยู่ในรถเนี่ย เรียกก็ไม่ตื่น ไม่รู้นะไม่กล้า โอ้แปดโมงอะ โมงกี่ครั้ง แปดโมง

ตอนแปดโมงอีก แต่ที่เนี้ยว่าที่เราไม่กล้าเปิดเพราะว่าเดี๋ยวยังว่าเลย

พี่เนี่ย ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว

โอ้โห คือหลับไปนานแล้วทำอย่างนั้น

จักริจเงินทรัพย์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

คือกะว่าดื่มมาแล้วจะจอดนอนอย่างนี้ใช่ไหม

พอจอดรอไปนานก็งีบหลับไง

ก็เลยประสานอาสามาช่วยนะคะ

ก็เตือนกันล่ะเอออย่าทำแบบนี้อีกเนาะ

ใช่มันมีอันตรายอยู่รอบตัวไปหมดนะครับ
และที่สำคัญคุณภรรยารู้ว่า

ที่ติดเครื่องยนต์รถไว้

ไปใช่ไหมคะเนื่องจากว่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันไหลย้อนเข้าทางท่อไอเสียค่ะ
ขณะรถที่เราวิ่งไปเราได้อากาศเวียนเข้ามาตลอด
แต่พอรถมันอยู่นิ่งเนี่ยมันทำให้การ์ดมันอบอวนอยู่ในนั้นนะคะ
แล้วเราก็จะได้รับสารพิษเข้าไปจนทำให้หมดสติไปนั่นเอง
เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะเตือนภัยเตือนใจเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคน
ถ้าเกิดว่าเมาแล้วอยากจอดนอนแวะปั๊มดีกว่าจอดข้างทาง